ไปดูแหล่งท่องเที่ยวที่จะทำให้เราได้ทราบซึ้งถึง พระพุทธศาสนา
แล้วก็ให้เราได้ร่วมทำบุญกันด้วย
นั่นก็คือรอยพระพุทธบาทโบราณอายุกว่า แปดร้อย ปี
ภายในพุทธอุทยานวัดเขาสาราอตุลฐานะจาโรจังหวัดสุรินทร์
ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ที่กำลังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว
ที่นิยมไปเที่ยวที่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา
ค่ะก็คือเที่ยวไปด้วยได้ทำบุญไปด้วย
ใช่นะครับแล้วก็สวยงามแบบที่เห็นนี้นะครับ

อยู่ในพื้นที่พุทธอุทยานวัดเขาสาราอตุลธานาจาโร
ตำบลจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
โดยถูกค้นพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ
จากการตรวจสอบพบว่ารอยพระพุทธบาทถูกแกะสลักขึ้น
ตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด

เจ็ดถึงสิบแปด หรือว่าประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ปีที่ผ่านมานะครับ
โดยสลักอยู่บนโขดหินขนาดใหญ่กลางป่า
ห่างจากวัดเขาสาราอตุลธานาจาโรไปเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้น
เด็กก็ให้ความสนใจในการเข้าไปดูนะครับ
โดยรอยพระพุทธบาทจำลองนี้มีลวดลายปรานีสวยงาม
มีความยาวกว่าสามเมตรขนาดนิ้วพระบาท
มีความยาวเกือบเท่ากันแล้วก็มีลายก้นหอย
ประดับทั้งส่วนปลายนิ้วแล้วก็ข้อนิ้ว
โดยนับเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองที่สมบูรณ์แห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ
สำหรับพื้นที่พุทธอุทยานเป็นป่าในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ

อย่างที่เห็นนะฮะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้และสมุนไพรหายาก
รวมทั้งสัตว์ป่านานาชนิดทั้งยังเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำทาน
ซึ่งมีทัศนียภาพที่งดงามและก็นับเป็นพื้นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุด

พุทธอุทยานวัดเขาสาราอตุลฐานาจาโรยังพัฒนาปรับปรุงทางขึ้น
ให้เป็นอุโมงรูปพญานาคขนาดใหญ่สวยงาม
นี่ทางเข้านะนะครับเข้าไปแบบนี้
แล้วก็จะไปเห็นไหมฮะตรงเข้าไปเหมือนถ้ำ
แต่จริงถ้ำสร้างเป็นรูปของตัวพญานาค เหมือนเดิน
เหมือนได้มีโอกาสเดินเข้าไปภายในตัวของพญา
ใช่ครับระยะทางรวมทั้งสิ้นกว่าสามร้อยเมตรนะฮะ
หรือหากต้องการใช้รถยนต์เดินทางไป
ถามว่าไปได้ไหมไปได้เดินทางขึ้นไปถึงหน้าผาเลยนะคุณ
ไปถึงบริเวณท้ายวัดก็จะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์แบบนี้นะฮะ
ไกลถึงฝั่งประเทศกัมพูชาด้วยนะครับ
อกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปหลายขนาดและก็หลายปาง
รวมทั้งเจ้าแม่กวนอิมให้กราบไหว้สักการะขอพรกันด้วย

ที่เห็นนะคะด้านล่างเป็นต้นไม้มีน้ำ
แล้วก็เห็นฝั่งวิวของประเทศกัมพูชาด้วย
ใช่ครับคือเป็นทั้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ
แล้วก็เป็นสถานที่ในการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะครับ